ในขั้นตอนการเผาโทนจะใช้เตาแบบเดียวกันกับที่ใช้เผาเครื่องปั้นดินเผาของชุมชนด่านเกวียนเป็นเตาแบบที่เผาบนผิวดิน โดยขั้นตอนการเผาเริ่มด้วยการลุม เป็นการใช้ไฟต่ำเพื่อทำการเผาฟืนที่หน้าปากเตา
ต่อมาเป็นการอุด คือการใช้ไฟกลาง ช่างจะนำไม้มาเผาบริเวณส่วนปากเตา
และขั้นตอนสำคัญคือการลงไฟ คือการใช้ไฟใหญ่ที่จะต้องใช้ไม้ฟืนในการเผาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณสองวันสองคืน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัด